อีกหนึ่งเรื่องเรื่องบนโลกโซเชียลที่น่าชื่นชมกันนะคะ

เขาไปออกไปหาปลานี่แหละประกอบอาชีพ
แต่มีฉลามวานเข้ามาติดอยู่ในแหนะคะ
ไปดูซิว่าเขาทำยังไงค่ะ

ใช่ค่ะปล่อยเขาไป
บังเอิญไหว้เข้ามาติดอวนอยู่กลางทะเลอันดามันค่ะ
แล้วก็นาทีที่ฉลามวาน

ช่วยให้พวกเขาโชคดีจับปลาได้เยอะๆนะคะ

ซึ่งคลิปนี้เนี่ยได้รับเสียงชื่นชมมาก
เพราะว่าจริงแล้วการตัดอวนปล่อยฉลามวาน
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่ทำเพราะว่าอวนก็ราคาแพง
คืออวนเนี่ยเป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือทำมาหากินหลัก
ใช้คำนี้ถ้าเขาไม่มีอวนเขาจับปลาไม่ได้ใช่
ใช่ อันนี้เขายอมสละ ใช่นะคะ คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยคุณจตุรงค์ยอดชาย
เขียนข้อความว่าทำทานครั้งใหญ่สาธุสาธุครับ
ผู้คนก็ชื่นชมกันแหละค่ะแล้วก็ขอบคุณในน้ำใจ
วยพรให้ชาวประมงกลุ่มนี้ทำมาค้าขึ้นเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
โพสต์นี้นะคะก็บอกว่าลงทุนตัดอวนปล่อยฉลามวาน

ชาวประมงส่วนมากเนี่ยหวงแหนอวนเพราะราคาแพง
และถ้าขาดต้องกลับฝั่งมาซ่อม คลิปนี้ขอชื่นชมครับ
อีกรายค่ะบอกว่าตอนที่มีคนตะโกนว่าปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป

ก็ชาวเน็ตชื่นชมตอนนี้ยอดวิวกว่าหนึ่งแสนครั้งแล้วนะคะ
แล้วก็มีการแชร์ต่อไปหลายพันครั้งค่ะ
ไปดูความคิดเห็นของนักวิชาการด้านระบบนิเวศทางทะเลนะคะ
เซเลปโลกออนไลน์ของเราดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์นะคะ
บอกว่าเรื่องดีในวันดี
เมื่อชาวประมงดียอมตัดอวนปล่อยฉลามวาน
ก่อนขอปลาพอเป็นค่าข้าวค่าแรงทำมาหากินอย่างเคารพต่อท้องทะเล
คือพื้นฐานของความยั่งยืนทั้งปวงนะคะ
ขณะนี้กำลังนำเรื่องจ่อคิวเข้าที่ประชุมคอรมอ
เพื่อผลักดันให้ฉลามวานได้ขึ้นบัญชีเป็นสัตว์สงวน
การช่วยเหลือฉลามวานครั้งนี้มีความหมายต่อฉลามวานตัวอื่นทั่วทะเลไทย
สาธุบุญครั้งนี้สำคัญต่อปลายักษ์อีกหลายตัวครับ
สำคัญต่อระบบนิเวศทั้งหมดนะคะ
ถึงแม้ว่าอาจจะเห็นว่าเป็นแค่ฉลามวานตัวเดียว
แต่จริงแล้วมันส่งผลต่อระบบนิเวศในท้องทะเล